อีกหนึ่งคนนะครับไปดูความสำเร็จของสุภวุฒิเถื่อนกลางครับ
สร้างประติศาสตร์เป็นนักฟุตซอลไทยคนแรกที่ไปคว้าแชมป์เอฟลีกฟุตซอลลีกสูงสุดของที่ญี่ปุ่น
หลังจากเมื่อวานนี้นาโกย่าโอเชียนต้นสังกัดที่นำเป็นจ่าฝูงบุกไปชนะสโมสรอย่าง
เพสคาโดรามาชิดะที่อันดับสองนะครับได้ถึงถิ่น สามหนึ่ง จบเกมครับ
นาโกย่าก็เก็บเพิ่มเป็นห้าสิบเอ็ดคะแนนทิ้งห่าง วอสเกโออิตะรองจ่าฝูงถึงสิบสองคะแนน
แล้วก็คู่แข่งเหลือโปรแกรมอีกเพียงสามนัดทำให้นาโกย่าคว้าแชมป์สมัยที่สิบสาม
จากการจัดการแข่งขันทั้งหมดสิบสี่ครั้งครับ

ดาวยิงทีมชาติไทยที่ย้ายมาด้วยสัญญายืมตัวจากทางชมบุรีในเลขที่สอง
ลงเล่นให้กับนาโกย่าเจ็ดนัดทำหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิส
แล้วก็ยังเหลือโปรแกรมซีซั่นนี้ให้เล่นอีกสี่เกมครับ
ส่วนวันนี้ฟุตบอลไทยลีกจะกลับมาแข่งขันอีกครั้ง
แต่ยังไม่มีแฟนบอลเข้าชมตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าของสวบคอ
โดยเป็นเกมนัดตกค้างนะครับ
ระหว่างเชียงรายยูเนเต็ดอันดับห้าพบกับการท่าเรือ

ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ